มาต่อกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลชายรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียนะคะ
ตาฟโค้ชก็บอกว่าพอใจผลงานของนักกีฬาไทยค่ะ
เพราะว่าสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้
คือผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับที่ หนึ่ง หรือ สอง ของกลุ่มค่ะ
ความเคลื่อนไหววอเล็กบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
โดยพลอากาศโทชาติชายพาบุญรอด
ก็นำนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชค่ะไปลงสระน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อน
ให้ปรับสภาพร่างกายลดความเมื่อยล้าให้ร่างกายกลับมาสดชื่นนะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นหนึ่งวันที่หยุดพักไม่มีการแข่งขัน
ซึ่งโค้ชยุ่นนาวาอากาศโทมนไทยสุภาจิรกุลหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็ออกมาบอกค่ะว่าสี่เกมที่ผ่านมานะคะ
นักกีฬาไทยค่ะลงเล่นไปทั้งหมดรวมทั้งสิ้น สิบแปด เซตด้วยกัน
ดังนั้นนักกีฬาก็เลยมีสภาพร่างกายที่อ่อนล้าค่ะ
ทีมงานก็เลยหาสถานที่เพื่อนำนักกีฬามาผ่อนคลาย
แช่น้ำเป็นเวลาสามสิบนาที
และภาพบรรยากาศก็เป็นไปอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะสนุกสนานค่ะ
แม้ว่าจะเป็นวันหยุดพักแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ก็จะกลับไปซ้อมตามโปรแกรมเพื่อเน้นเรื่องของบอลแรกต่อไปค่ะ
ส่วนเกมกับคาซักสถานเมื่อวานนี้นะคะ
ก่อนการแข่งขันมองไว้ที่๑คะแนน
เพื่อเพียงพอต่อการเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของสาย
โดยในเซตที่สามที่เสียก็เพราะว่าทีมช็อตไปดื้อค่ะ
เลยทิ้งเซตที่สามไปและก็เอากลับคืนในเซตที่สี่นะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทีมไทยก็เป็นที่สองในสายแน่นอนแล้ว
ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียก็จะกลับมาแข่งขันรอบก่อน

โดยทีมชาติไทยนะคะจะพบกับปากีสถาน
แข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
หรือว่าอีกช่องทางนะคะสามารถผ่านทางออนไลน์ค่ะ
ก็จะเริ่มทำการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป
ในวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมนะคะ
จะเริ่มนำมาถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ